แต่ว่าขอเริ่มด้วยเรื่องที่ต้องให้กำลังใจจริง

เธอคนนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นนักร้องมาก่อน

แล้วตอนนี้ค่ะผันตัวเองเป็นผู้จัดแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเธอก็เอามาบอกนะคะอัปเดตถึงอาการป่วยของเธอนะคะ
ว่าเธอเนี่ยต้องเป็นป่วยเป็นมะเร็งรังไข่ค่ะ

แล้วก็ต้องเข้ารับการบำบัดเคมีทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมนี้

ถ้ายังไงเราก็ต้องให้กำลังใจสาวพิมมาดาด้วยนะคะ
ซึ่งเธอเองค่ะก็เลยบอกเลยว่ากำลังใจเธอเนี่ยดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าได้รับจากแฟนคลับคนในโซเชียลอินเทอร์เน็ตต่าง
ส่งกำลังใจมาให้เธอเนี่ยอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเธอบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็หวังว่า
ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะร่างกายนั่นเองค่ะ
ค่ะแต่ว่าสุขภาพจิตของเธอนี่เข้มแข็ง
มีการศึกษาธรรมะแล้วก็มีการเตรียมตัวอย่างดีทีเดียว
ใช่ค่ะไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ขอคุณหมอตรวจก้อนเนื้อนี้อย่างละเอียด

เผอิญว่าเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันมันมีทิศทาง
ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับร่างกายเราได้

หมอคิดว่าต้องทำคีโม ใช่ไหมคะต้องรักษา
พิมทำตั้งแต่วันที่พิมที่รู้เลยก็คือแบบหยุดทุกสิ่งอย่าง
แล้วก็รักษาตัวในช่วงที่หายหายไป
พิมต้องทำทั้งหมดหกครั้งตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าครั้ง
คุณหมอบอกค่ะขอบคุณตัวเองที่แล้วก็ขอบคุณคนรอบข้าง
ขอบคุณทุกคนกำลังใจมันเต็มที่
มันทำให้พิมรู้สึกว่าพิมแข็งแรงและพิมก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้
คุณคะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนค่ะ
เมื่อสามสัปดาห์ก่อนเนี่ยทำไมเราถึงได้ทราบว่าคุณคิมนั้นเขาป่วย
คุณพิมค่ะก็ได้มีการโพสต์นะคะรูปภาพค่ะเป็นรูปภาพที่ถ่ายจากสมุดบันทึก

ก็เกี่ยวใช่ค่ะก็เกี่ยวกับธรรมะนะคะสิ่งที่เธอได้ไปเรียนรู้มาค่ะ
ซึ่งเธอนั้นก็ได้ไปเข้าคอร์สเผชิญกับความตาย
แต่เธอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองแต่อย่างใด
ค่ะแต่ว่าเป็นการเตรียมจิตใจให้สงบนั่นเอง
เพื่อรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นั่นเอง
แสดงว่าตอนนั้นที่โพสต์เนี่ยแฟนคลับก็สงสัยเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วแหละนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณพิมก็เริ่มมีการผมร่วง
เพราะว่า จากทำคีโม มีการใส่หมวก
ถูกต้องค่ะแล้วก็คุณพิมบอกอย่างนี้ด้วยค่ะ
ข้อความนะคะว่าหากตายพร้อมกับสติสงบสว่าง
ทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าตายดี

นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ข้อความไว้ใต้ภาพด้วยนะคะ
ว่าสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้มาฝากนะคะ
มีความสุขมากเลยค่ะกับการเข้าคอร์ส
เผชิญความตายด้วยใจสงบในครั้งนี้
การเตรียมตัวตายไม่ใช่เป็นการแช่งตัวเองนะคะ
แต่ว่าเตรียมพร้อมแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เราทุกคนนั้น
ไม่มีวันหนีพ้นค่ะนั่นก็คือความตาย
แต่จะตายแบบไหนเราฝึกได้
กราบพระอาจารย์ภัยศาลวิสาโล
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่า
เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในคำสอนของพระอาจารย์จริงๆเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเราก็พอจะเดาได้เลยว่า
นอกจากที่เจ้าตัวนั้นจะรักษาด้วยทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
ก็ยังรักษานะคะด้วยธรรมะด้วย

หลายคนเนี่ยเวลาป่วยแล้วก็มาศึกษาธรรมะ
หรือว่าทำใจให้สงบนี่ช่วยเรื่องของสุขภาพใจ
บางคนอาการป่วยดีขึ้นก็มีเยอะนะคุณ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะ

ค่ะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณพิมก็จะใจชื้นขึ้นบ้างแล้วแหละ

ก็ทั้งจากแฟนคลับนะคะ

รวมถึงคนที่ติดตามในอินสตาแกรมด้วยค่ะ
ที่เชื่อว่าพิมนั้นมีกำลังใจล้นหลามทีเดียวค่ะ
เพราะว่าก็มีการส่งกำลังใจ
มาทางอินสตาแกรมของคุณพิมมากมายเลยค่ะ

ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ค่ะ
ก็มีการให้กำลังใจจากหลายช่องทางเลย
รวมถึงค่ะเพื่อนจากต่างค่ายด้วยค่ะ

อย่างนักแสดงจากหนุ่มวิกหมอชิดคนนี้เลยค่ะ

ก็เข้ามาให้กำลังใจนักแสดงสาวรุ่นพี่ด้วยเช่นกันนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็บอกเลยค่ะว่า
ไม่ได้รู้จักคุณพิมนั้นเป็นการส่วนตัวค่ะ
แต่ว่าก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของคุณพิมนะคะ
ก็เป็นยุคที่แบบเขากำลังเป็นไอดอลเลยแหละ
ร้องเพลงแล้วก็มีผลงานทางการแสดงเนี่ยมากทีเดียวนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าที่รู้สึกเข้าใจคุณพิมจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าคุณแม่ของเขาของนักแสดงหนุ่มกัสเบลเนี่ย

แล้วก็ต้องต่อสู้นะคะกับโรคนี้เนี่ยนานถึงสามปีทีเดียวคุณ

ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนักแสดงรุ่นพี่ให้หายป่วยเร็วๆด้วยนะคะ
หลายคนเข้าไปกดไลค์เนอะ

ตอนนี้ยอดฟอลลอเวอร์ก็อยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็เข้าไปให้กำลังใจเธอได้นะคะ
ใน ไอ จี แอทพิมมาดาค่ะ พี ไอ เอ็ม เอ็ม เอ ดี เอ นั่นเองค่ะ ช่วยกันส่งกำลังใจให้เธอ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เธอด้วยแล้วกันนะคะ
สู้ค่ะเธอนั้นตั้งใจเลยว่าจะให้เหตุการณ์นี้
เป็น ตัวอย่างนะคะของการรักษาให้กำลังใจตัวเองนั่นเอง